รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านสวัสดีค่ะ
แอร์พันธิลาค่ะ
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ค่ะ แอร์พันธิลาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านคุณรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เต้นเดี๋ยวก็จะเข้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเธอ
เราสองคนเนี่ยนะคะก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมนะคะ
มีความสุขมากเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซ่า
เออปุยฝ้ายจ๊ะขอให้ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เพราะเราอวยพรคนอื่นใช่ปะล่ะพรนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราไง

แอร์นะคะ ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้รับทรัพย์รับทุกอย่างรับงาน

ประเด็นคืออยากให้มันย้อนกลับมาถ้าอยากได้โชคได้ลาบอย่างนี้นะคะ
ต้องมานี่เลยช่วงโหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ
ไปเจอกับพี่หมอโจ้มาดูดวงแบบข้ามปีกันไปเลยดีกว่า
จะได้เตรียมตัวเตรียมใจถูกนะว่าปีไหนนักศัตริย์ไหนเนี่ยดีไม่ดียังไง
จะได้ตั้งรับถูกไงใช่ป่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ
นำมาฝากด้วยกันสองประเด็นค่ะต้อนรับปีวอกเลยนะคะ

หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหน
เตรียมตัวมีคนมาจีบแบบหัวกระดายไม่แห้ง

ตายแล้วตื่นเต้นจังเลย

มาต่อกันด้วยประเด็นแซ่บที่สองกันเลยค่ะ

มีเกณฑ์วิวาฟ้าแลบ มันใช่อะเธอ Oh my god! เราปะ

Support กัน ใช่เราจะ อ๋อ support กัน

อะไรทั้งสิ้นเลย แหมแต่ประเด็นวันนี้นะคะ แค่ได้ยินชื่อนี้ก็แซบลืมแล้ว เอาให้ทายกันสุดฤทธิ์สุดพลัง
อะอยากรู้จังเลยอะงานนี้บอกเลยนะคะว่าใครจะเด็ดใคร

กับช่วงนี้เลยค่ะ โหราแซ่บ by ซินแสโจ้ ขอต้อนรับพี่หมอโจ้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงมาไงคะวันนี้
แจกการ์ดเหรอคะ บ้าเหรอ เห็นใส่ชุดเข้ากันใช่ไหม
ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นพิธีกรแล้วก็สัมภาษณ์คู่รักคู่ใหม่ของวง
ปุยฝ้ายนี่จะเริ่มปีใหม่เธอต้องแบบสงบ คิดอะไรใหม่ๆบ้าง จะไม่อิจฉาได้ยังไงนึกว่าฉันเลงของฉันมาตั้งนาน
อยู่ดีเธอก็เนี่ยหยิบชิ้นปลามันไปกินดูสิ
เอางี้เอางี้หยุดเรื่องนี้ก่อน
จริงต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้นี่มันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลย

ขอบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะแบบว่าดูดวงกันแบบทั้งปีเลย
ถูกต้องแต่ละนักศัตริย์ในปีวอกเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
ปีห้าเก้าเนี่ยเรามาเริ่มต้นที่ปีชวดเลย
นะว่าห้าเก้าเป็นยังไงทั้งเงินความรักการงานรวมเลยค่ะ
เอารวมกันเลยนะ ก็ คือจริงๆ แล้วต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ใช่ ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่า
ตามหลักคนจีนเนี่ยจะเข้าสู่ปีวอกเต็มตัวเนี่ยต้องหลังตรุษจีนเป็นต้นไป
นะครับตรุษจีนก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ในระหว่างที่เขาเรียกว่า
เนี่ยยังไม่พ้นปีเนี่ยถือว่าอยู่ในปีเก่าอยู่เป็นปีมาแม่
แต่เราจะมาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจุดจีนไปแล้วเนี่ยแต่ละปีเป็นยังไงกันบ้าง
หลังตรุษจีนก็คือหลังวันที่แปดกุมภา วันที่แปดกุมภาพันธ์

เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับในตามหลักโหรศาสตร์จีนเนี่ย
จะถือว่าเข้าสู่ปีวอดธาตุไฟอย่างเต็มตัว

โรคแบบว่า ธาตุไฟอะ พี่หมอ ก็ จ
จริงแล้วผมก็มีความเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตามหลักดวงจีนเนี่ย
ไฟนี่คือความวุ่นวายร้อนรุ่ม
แล้ววอกเนี่ยเป็นปีแห่งความยุ่งวุ่นวายด้วย
เขาโลดผลอยู่แล้วไงอยู่ไม่นิ่ง
ฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้บริหารรัฐบาลแล้วว่า
จะประคับประคองตัวเองไปมากน้อยแค่ไหน นะครับ ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ย
ก็อาจจะมีการซบเซาลงนิดนึงเพราะว่า
เนื่องด้วยเอ่อเรื่องของการเงินหุ้น
รวมไปถึงเรื่องของเกี่ยวกับ

นะครับการกู้ยืมอะไรตรงนี้เรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนนิดนึง
ก็บอกได้เลยครับว่าสังคมเศรษฐกิจการเมืองเนี่ย
คือมันจะปั่นป่วนกันไปหมด
นะครับเพราะฉะนั้นต้องวิงวอนขอให้ทุกท่านเนี่ยที่อาจจะ
เขาเรียกว่าตัวเองดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขอให้ตั้งสติ

มีเหมือนกับอย่าไปตื่นกลัว

เช็คก่อนระมัดระวังรอบครอบระวังแผนดีค่ะ

คนที่เกิดปีชวดนะครับในปี สองพันห้าร้อย

พ้นจากปีที่ปีที่ชงตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาแล้ว ห้าแปด ค่ะ

นี่ถือว่าเข้าสู่ปีที่สมพงษ์กับปีชวดแล้ว โอ้โห

นะครับแต่มาปีห้าเก้านี้แล้วคุณเริ่มดีแล้ว
นะครับแล้วก็ทุกอย่างจะเริ่มเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ
แล้วก็ดั่งใจหวังเนี่ยก็คือหลังจุดจีนเป็นต้นไป
ค่ะ แล้วมีแยกไหมคะในเรื่องของการงานการเงินความรักอะไรอย่าง
คนเราเวลาดวงดีเนี่ยก็จะส่งผลให้ดีกับทุกเรื่อง
การงานก็คือพูดง่ายว่าคนที่เกิดปีชวดในเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย
จะมีโอกาสที่ได้รับงานใหม่
หรือถ้าต้องการที่จะยกย้ายงาน

ก็ระมัดระวังก็ใช้เงินก็ให้รอบครอบแล้วกัน

ก็บอกได้เลยครับว่าจะมีคนเข้ามากุ๊กกิ๊กกิ๊กกักแล้ว

เขาเรียกว่ามีปัญหาจะมีโอกาสที่จะประสานกลับมาได้
ถ้าคนที่เพิ่งเลิกลากันไป

เจอคนใหม่ที่เรา รู้สึกดีกว่าเดิมดีกว่า

พูดง่ายปีชวดมีโอกาสเลือก
เอ้ ยเลิศ เลย อะ โอ้ย เลือก ได้ ตลอด

ปีเลยครับ ดีอะดีอะไม่มีกำหนดนะ
ใช่ อย่างนั้นมาต่อกันด้วยปีฉลูเนาะ
ครับคนที่เกิดปีฉลูนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ที่ท่านสามารถประคองตัวเองเหมือนปีชวดที่ผ่านมา
พอปีห้าเจ็ดเจอปีมิเกอร์

เพราะฉะนั้นสองปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรค่ะ
นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะที่ผ่านพ้นมาได้นะครับ
แต่ว่าคนผู้หญิงนะครับที่เกิดรอบ๒๕
อย่าคิดว่าพ้นปีชงแล้วที่ผมบอกไป
แต่ด้วยอายุที่เข้าเคราะห์คุณยังต้องเจอปัญหาต่อเนื่องนิดนึง
แต่รอบอื่นนี่ถือว่าโล่งขึ้น

ภาพรวมแล้วเนี่ยของคนที่เกิดปีฉลูเนี่ย

แต่ว่าอาจจะไม่เชื่อว่าจะเด่นทุกเรื่องคือเรื่องงานก็ยังคงเขาเรียกว่าความอึดอัด แต่ก็อาจจะโล่งใจขึ้น สบายใจขึ้นแต่ถามว่าได้เปลี่ยนแปลงงานไหมผมดูแล้วยังไม่ถึงเวลาครับ อ่าส่วนเรื่องของการเงินก็ยังคงต้องระมัดระวังต่อเนื่องอยู่ ค่ะ อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจเขาเรียกว่าภาพภาพรวมของดวงเมืองปีหน้ากับตัวเราเนี่ย

คืออย่างเช่นดวงเราดีก็จริงแต่เศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดี

ก็เหนื่อยไปด้วยแล้วก็พังนะ นะครับ
ส่วนเรื่องของความรักต้องบอกว่า
คุณต้องหาคนที่เขาเรียกสมพงษ์กับเรา
มันลงตัวกับเราคือปีชวด
หรือไม่ก็ปีฉลูปีมะเสงปีละกาก็ได้
จะได้ลงตัวถ้าเกิดไปคบที่ไม่ลงตัวอาจจะสร้างปัญหาได้

ที่เกิดปีขาน นะครับปีขานเนี่ยในตามหลักของศาสตร์จีนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีวอกที่ชงกับปีขานเต็มตัว ชงเต็มเต็ม ใช่ค่ะ
Oh my god เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดปีขานนะก็ขอให้ระมัดระวังในทุกๆเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการงานผมบอกไว้เลยว่าคุณอาจจะต้องเจอ แรงกดดันค่อนข้างสูงพอสมควร
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทำงานไปอย่างเขาเรียกว่าอะไรรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว
ถ้าผมพูดแบบเอาเข้าใจง่ายๆเลย คือ อ่า ถูกต้อง คิดว่าฉันไม่ยอม ฉันไม่ไหค่ะอ่า เจียมเนื้อเจียมตัวอย่าเพิ่ง แบบพยองอะไรนักหนาตรงนี้นะ อย่าเพิ่

อะแบบประเด็นแซ่บของเรานั่นก็ คือหนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนนะคะ ที่มีเกณฑ์คนมาจีบแบบ อะไรอะไรอะเธอ

ก็คนที่จีบก็มีคนมาจีบตลอดนะครับ
เป็นช่วงที่ความรักกำลังโชยมาแล้วก็หอมหวนมาก

เอางี้ไม่มีใครมาจีบเราก็ไปจีบเขาสิ
เออดีไหมดีไหมเราอาจจะไม่ได้แบบว่า
หัวก็ได้แห้งลงแบบไม่ ไม่ แบบว่าอ๋อ อ๋ออ๋อ
หัวกระไดเราอาจจะแห้งหน่อย ไม่มีใครเอาไม่

เราก็เอาน้ำมาสาดกระดายตัวเอง

โอ้โหเรียกว่าก็ดูกันให้ดีแล้วกันนะคะ
เพราะว่ามีหนุ่มสาวมาจีบกันเยอะขนาดนี้

ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้อัปเดตกันไปแล้วนะคะ

นักศัตริย์ที่เหลืออดใจรอสักครู่

ต่อประเด็นที่สองนั่นก็คือ

ที่มีเกณฑ์แต่งงานแบบสายฟ้าแลบ

แน่นอนฉันเลย แต่ว่า มโนฟ้าหลับ

เอาเป็นว่าจะเป็นหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ